ช่วงนี้มาติดตามข่าวดีกันบ้างนะครับคุณผู้ชมปีหน้าครับ
ผู้ที่ใช้บริการรถเมย์เป็นประจำน่าจะยิ้มได้
เพราะว่ารถเมย์ไฟฟ้าจะเริ่มให้บริการนำร่องก่อน ห้า เส้นทาง
เส้นทางนี้จะเป็นแนวเส้นทางของตามแนวสถานีประจุไฟฟ้า
ส่วนราคาค่าโดยสารนั้นไม่ต้องกังวลครับ
ราคาเดียวกันกับรถเมล์ปรับอากาศสายสีส้มครับ

เป็นข่าวดีนะครับคุณผู้ชมสำหรับคนที่ชอบการใช้บริการรถโดยสารสาธารณะนะครับ
ผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขอสมกบอกว่า
ราคาค่าโดยสารที่จะจัดเก็บกับรถเมล์ไฟฟ้าเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ สิบสอง บาท
และเพดานราคาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาท
ซึ่งเป็นราคาและอัตราเดียวกันกับรถปรับอากาศสายสีส้ม
ส่วนเส้นทางวิ่งอยู่ก็ระหว่างกำหนด
ตอนนี้อยู่ระหว่างการกำหนดระยะทางที่ชัดเจนนะครับ
คาดว่าจะอยู่ในแนวเส้นทางเดียวกันกับสถานีประจุไฟฟ้าที่พัฒนาขึ้นมาใหม่
ล่าสุดนี้ก็หารือร่วมกันกับการไฟฟ้านครหลวงหรือว่ากฟน.
เพื่อพัฒนาสถานีประจุไฟฟ้าทั้งหมด ห้า สถานีทั่วกรุงเทพ
โดยจะพิจารณาจากพื้นที่อู่จอดรถเมล์ของขสมกที่มีอยู่
ก็คืออู่พระรามเก้า อู่รังสิต อู่บางเขน ใต้ทางด่วนสาธุประดิษฐ์
และใต้ทางด่วนเอกมัยรามอินทาคาดว่าใช้งบลงทุนประมาณ สามร้อย ล้านบาทต่ออู่นะครับ
และการลงทุนทั้งหมดนี้จะใช้งบประมาณเนี่ยก็คิดเป็นเงินประมาณ สองพันสามร้อย ล้านบาทครับ
คืออย่างนี้เราเรียนว่างี้เราสำรวจก่อนนะครับแล้วเรามาเลือกความเหมาะสมอีกทีหนึ่งนะครับ
แต่อาจจะฟังว่ามากกว่าสี่แต่ว่ามันไม่ผิดที่เราจะสำรวจก่อน
สังเกตที่ผมพูดในอู่ในเมืองหมดเลยนะครับก็คือรถที่วิ่งกันอยู่ในเมืองเป็นหลักแหละครับนะครับ
อย่างเช่นบางเขนก็ในเมืองใต้ทางด่วนอะไรก็อยู่ในเมืองหมดครับผม
ส่วนความคืบหน้าในการจัดซื้อรถเมย์ไฟฟ้าจำนวน สองร้อย คันนะครับ
ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการรับฟังความคิดเห็นและคาดว่าจะเปิดขายซองประกวดราคาได้ในเดือนตุลาคมนี้ครับ
เรื่องนี้ตอนนี้อัยการสูงสุดอยู่ระหว่างตรวจร่างสัญญาจัดซื้อขั้นสุดท้าย
และคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนนี้ครับ
บอกว่าน่าจะมีการส่งมอบรถครบทั้งหมดปลายปีนี้คือในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ